ความคืบหน้าที่อุดรธานีเราเคยเล่าไปจำได้ไหมคะที่มีแม่ลูกอ่อนคนนึงอะยัง
อยู่ในบ้านนี่แหละจอดมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าบ้านแล้วก็กำลังให้นมลูกอยู่
ปรากฏว่ามีคนมาขโมยมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านไปดื้อเลยนะคะ
ไปดูกล้องวงจรปิดเห็นภาพปุ๊บรู้เลยอ้าวนี่มันในเหี่ยวนี่
รู้จักกันดีเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละล่าสุดตำรวจจับตัวนายเหี่ยวได้แล้วค่ะ
นายเหี่ยวหรือนายนพรัชกุลภาเนี่ยแหละค่ะที่เป็นคนขโมยมอเตอร์ไซค์
ให้กับของคุณแม่ลูกอ่อนคนนึงนะคะที่อำเภอเมืองอุดรธานี
ใกล้เคียงกับห้องเช่าของผู้เสียหายประมาณสามสิบเมตรนะคะคือในเหี่ยวอะ
จอดรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองไว้ตรงนี้แล้วก็เดินไปขโมยรถของผู้เสียหายขี่ออกไปค่ะ
คือมีการวางแผนมาชัดเจนก็ขี่รถออกไปด้านหลังซอย
จุดที่วงจรปิดจับภาพได้นั่นแหละค่ะจากนั้นตัวเองค่อยเอา
ค่อยวกกลับมาเอารถที่จอดทิ้งเอาไว้
หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วยังไม่พอนะไปขโมยรถของช่างซ่อมหลังคารายหนึ่ง

เป็นออเดอร์ที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม

แล้วรอบนี้เนี่ยเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งคุณรู้ไหมได้อะไร

เสียบกุญแจไว้ครับ เสียบกุญแจไว้คือถ้าเกิดเราไปที่ไหนถ้าเกิดรถเสียบกุญแจไว้เราจะเอาไปทันที เอาไปทำอะไรครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็เอาครับ เอาไป

นอกจากในเหี่ยวแล้วนะคะตำรวจก็สืบทราบมาด้วยว่ายังมีอีกหนึ่งคนค่ะ
ชื่อนายเทพสุเทพพุ่มพวงร่วมกับนายเหี่ยวก่อเหตุนี่แหละ
ร่วมกันขี่รถไปส่งให้กับนายนั่น
พื้นที่ใกล้เคียงเป็นคนขี่รถไปส่งให้ออเดอร์
นายเหี่ยวก็ยอมรับสารภาพทั้งหมดเลยค่ะว่าก็ทำจริงทำเองนี่แหละ
ก่อนหน้านี้ร่วมกับในเทพก่อเหตุลักขโมยรถมากว่าสิบคันแล้ว
ทุกคันก็ทำเหมือนกันเลยที่เขาบอกว่ามาขโมยรถเขาทำไม
ก็เห็นเสียบกุญแจไว้อืมรถคันไหนที่กุญแจมันเสียบทิ้งไว้เขาจะขึ้นไป
นะคุณฟังดีใครขี่มอเตอร์ไซค์เวฟเขาเอาเพราะอะไรปล่อยง่าย
ขายง่าย ถูกทีนี้สามีของผู้เสียหายนายกิติมนผาลาค่ะ มีออเดอร์อยู่
ก็ขอบคุณตำรวจมากเลยนะที่อุตส่าห์ไปตามมอเตอร์ไซค์กลับคืนมาให้
แต่เสียดายเออไม่ใช่ที่อุตส่าห์ไปตามจับตัวคนร้ายมาได้
แต่เสียดายที่เอามอเตอร์ไซค์มาคืนไม่ได้เพราะว่าถูกส่งตามออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้ว
ก็บอกว่าก็คงเป็นคราวเคราะห์ของตัวเองนั่นแหละ
เพราะว่ารถคันนั้นเพิ่งซื้อมาไม่นานยังผ่อนไม่หมดเลย

ก็ขอให้นายเหี่ยวได้รับผลกรรมที่ทำไว้กับคนอื่นก็แล้วกันอะ
กรรมมันตามทันนะ ใช่ ไม่ต้องรอชาติหน้าด้วย